คุณผู้ชมคะเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องให้พื้นที่ข่าวประเด็นนี้เยอะจริงนะคะ
เพราะว่าเราได้เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวัน
โอ้โหวันนี้ก็เก้าพันกว่าอีกแล้วนะคะ

แล้วก็ได้เห็นข่าวคราวความสูญเสียของหลายกรณี

ก็ต้องส่งกำลังใจไปที่ครอบครัวของอาเป็ดเชิญยิ้มด้วยนะคะ
คือก่อนหน้านี้สูญเสียคุณแม่จากโควิด สิบเก้า
ชาปนกิจไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ค่ะ
แล้วก็มาสูญเสียคุณพ่อค่ะจากโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกัน
วันนี้ได้มีพิธีชาปนกิจคุณพ่อของอาเป็ดเชิญยิ้มนะคะ

มีคนในวงการบันเทิงแวดวงการเมืองจำนวนมากนะคะ
ไปร่วมงานเนื่องด้วยการเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ก็จะต้องมีการประกอบพิธีแบบรวดเร็ว
ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนค่ะ
มีพิธีชาปนกิจศพของคุณพ่อสุเทพโพวิจิตรอายุ เก้าสิบสี่ ปี
คุณพ่อของดรธัญญาโพวิจิตรหรืออาเป็ดเชิญยิ้มนะคะ
เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเมื่อยี่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
พิธีการกระชับเรียบง่าย
แล้วก็มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็คนในครอบครัวคนใกล้ชิดเขายังทำใจไม่ได้กันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเพิ่งจัดงานศพให้กับคุณแม่ไปเมื่อสัปดาห์ก่อน
แล้วก็วันนี้เป็นการชาปนกิจศพคุณพ่อ
มีบุคคลในแวดวงการเมืองบันเทิงกีฬามาร่วมงานกันจำนวนมากค่ะ
ทั้งนายกิติรัตน์นรนองนายจตุรนฉายแสง
มีทั้งในวงการบันเทิงคุณไก่วรายุทธ์นี่นะคะ
ก็มีหลายท่านนะคะคุณจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม พงศิษฐ์คัมภีร์นะคะ คุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์
ในช่วงวางดอกไม้จันทร์ค่ะเป็นการอำลาครั้งสุดท้าย
เป็ดเชิญยิ้มก็ได้ก้มกราบ ก้มกราบพ่อที่พื้นนะคะ
แล้วก็จูบที่รูปของคุณพ่อ
นี่ค่ะก้มกราบลงไปแบบนี้
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าจริง

อาเป็ดเชิญยิ้มเนี่ยค่ะให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา
บอกว่าภาพที่เห็นในวันนี้มันโหดร้ายมาก
มันเจ็บปวดทรมานจิตใจมาก
ด้วยความที่ภาพแม่ที่ตายไปยังไม่จางหาย
วันนี้เจอกับภาพความตายของพ่อ

นี่ค่ะไปรูป ไปที่รูปของคุณพ่อแล้วก็จูบไปที่รูปแบบนี้
ซึ่งคราวที่แล้วตอนชาปนกิจศพคุณแม่

วันก่อนคือคุณแม่แล้ววันนี้คือคุณพ่อ

ชาติหน้าขอให้ผมได้เกิดเป็นลูกของพ่อกับแม่อีก
ไม่ว่าชาตินั้นจะมีชีวิตที่ลำบากยากจนก็ตาม
พ่อกับแม่ในชาติหน้า

ผมขอเกิดเป็นลูกพ่อแม่
ไม่ว่าเราจะจนตอนสมัยเด็กจนมากแค่ไหน
ผมก็จากแต่เกิดครับอยู่กับพ่อกับแม่
ผมขอแค่นี้
ทุกอย่างมันเหมือนกันหมดมันเป็นภาพเดียวกันหมด
และภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณไม่เกินเจ็ดวัน

หนูลองคิดดูสิว่าอาจะไหวไหม
ซึ่งมันโหดร้ายมันทารุณมันเจ็บปวดมัน
มันเกินที่จะบรรยายที่จากเราจะรับได้

พ่อถามคุยกับคนดูแลที่ป่วยด้วย
จะมาโทรหาย่าเลยนะ ให้มารับปู่ว่าปู่จะกลับแล้ว
แค่ประโยคนี้ผมก็ไม่ไหวแล้วต้องที่ผมไม่เคยบอกแม่อาบอกพ่อผมเด็ดขาด
มันเจ็บปวดอะพอรู้ว่าปล่อยพ่อไปแล้วมันก็มันสิ้นทุกอย่าง
คือผมเชื่อว่าคู่นี้เจ็ดสิบปีที่เขาเดินเกี่ยวแขนกัน
ปีเขาไม่เคยห่างจากกัน เขาห่างกันแค่เจ็ดวันที่ที่ผ่านมาเนี่ยแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าพ่อไปสวรรค์

อยากจะให้กระจายวัคซีนให้ทั่วถึงประชาชนเพื่อให้ทุกคนได้รับวัคซีน
และลบภาพความโหดร้ายทารุณเช่นนี้
กับคนในครอบครัวของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจศพแล้วนะคะ
ครอบครัวจะเก็บอัฐิคุณพ่อสุเทพและคุณแม่วิจิตโพวิจิตร
นำมาสวดพระอภิษฐรรมร่วมกันในวันที่หนึ่ง
ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา